มาดูเหตุสลดนะคะ เมื่อหนุ่มเทรนเนอร์ฟิตเนสถูกแฟนสาวใช้มีดปอกผลไม้ แทงเข้าไปที่ขาแล้วไปตัดเส้นเลือดใหญ่ค่ะ
เขาก็หนีตายออกมาจากห้องก่อนจะขาดใจตายหน้าคอนโดในย่านบางเขน ปมเรื่องนี้นะคะก็น่าจะเกิดจากเหตุที่มีการหึงหวงกัน
เนื่องจากเห็นแฟนเนี่ยไปคุยโทรศัพท์กับแฟนเก่านะคะ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรไปติดตามรายละเอียดจากรายงานกันเลยค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดของอาคารคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านบางเขนจับภาพนาทีนายคทาวุฒิจงพิทักษ์ธรรมหรือเป้า
วิ่งออกมาจากห้องพักแล้วล้มลงหน้าห้องก่อนจะนอนนิ่งอยู่สักพักแล้วลุกตัวขึ้นมาใหม่
สุดท้ายนายกระทาวุฒิกลับมานอนหมดสติ

ภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านบางเขน
หลังตำรวจรับแจ้งมีคนถูกแทงเสียชีวิต
เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ต้องตะลึง
เนื่องจากภายในห้องพักพบรอยเลือดหยดกระจาย
เกือบทั่วห้องชวนสยองอย่างมาก
และเมื่อมาดูจุดบริเวณหน้าคอนโดที่ผู้ตาย
วิ่งกระเสือกกระสนออกมาจากห้องพัก

สภาพศพยังคงนอนจมกองเลือด
มีบาดแผลถูกอาวุธมีดแทงที่โคนน่อง
ด้านขวาหนึ่งแห่งตัดเส้นเลือดใหญ่
ทำให้ผู้ตายเสียเลือดมากจนขาดใจตายในที่สุด

ที่อยู่กินกับผู้ตายมาแปดปี
แบบไม่จดทะเบียนให้การว่า

อดีตแฟนเก่าที่ตนเลิกราไปนานเกือบแปดปี

ขณะนั้นผู้ตายที่นอนอยู่ข้าง
ตื่นมาได้ยินทำให้มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกัน

จึงเข้ามาบีบคอจนหายใจไม่ออก
ตัวเองพยายามดิ้นรนต่อสู้จนกระทั่งดิ้นหลุด
จึงวิ่งไปหยิบมีดปลอกผลไม้ในครัว
มาแทงเข้าที่ขาของแฟนนุ่มได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นแฟนได้วิ่งหนีออกนอกห้อง
และล้มลงหมดสติตามที่เห็นในคลิป
ตอนแรกเขาเอาผ้าห่มสลัดหนูนอนอยู่เขาเอาผ้าห่มสลัด ใส่หนูแล้วเขาก็บีบคอ หนูก็วิ่งลุกวิ่งสะบัดเขาได้เพราะหนูกับเขาก็ตัวใกล้ๆกันก็เลยวิ่งไปจับมีดนั่นแหละพี่ ตอนแรกยังไม่แทงพี่มันเขายื้ออยู่อะแล้วหนูล้มไปแล้วเขาก็บีบคออีกแล้วเหมือนอย่างเงี้ยพี่หนูก็แทงข้างหลังตรแทงเข้าขางขาเขา
แล้วก็ยังทะเลาะกันอีกนะพี่ทะเลาะกันอยู่พักนึง
เขาจับว่าเขาเจ็บขาเขาเลือดออก

หนูก็วิ่งตามเขาไปเพราะเห็นเลือดเขาเยอะเลย
ก็เลยโทรหาพี่แล้วก็เอา ม็อบไปเช็ดอะค่ะ

ขณะที่ญาติและเพื่อนสนิทผู้ตายยอมรับทั้งคู่

เชื่อว่าปัญหาที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน
คงไม่ใช่เรื่องหึงหวงเพียงอย่างเดียว
เป็นเรื่องสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท

พอถามแฟนสาวก็บอกไม่รู้ไม่เห็น

ปมนี้อาจมาจากแฟนผู้ตาย
ทำวงแชร์แล้วอาจหมุนเงินไม่ทัน
แล้วที่ผ่านมาก็ขอเงินฝ่ายชายมาโดยตลอด
แต่ครั้งหลังสุดเนี่ยรู้สึกว่า
ทองของผู้ตายเนี่ยเขาถอดเอาไว้บนห้อง

เพราะเขาจะมาหาแม่ผมที่ลำปางอะ
ครับเพราะเขาจะมาดูหลานตั้งแต่ผมมาตั้งแต่เขาอยู่ลำปาง แล้ว อืม
แล้วเขาขึ้นไปถาม
อืม แล้วทางนั่นภรร

ก็อาจจะเอาไปทำอะไรเปล่า

แฟนเขาทำวงแทนครับแล้วก็เหมือนเงินเขาหมุนไม่ทันอย่างเงี้ยก็มาเอาเงินเขาบ้างมาเอาทองเขาไปอย่างนี้บ้างหรือเปล่า
ส่วนเรื่องของคดีตำรวจสนบางเขนได้นำตัว
นางสาวรุ่งธิวารำมนูแฟนสาวของผู้ตาย
ส่งพนักงานสอบสวนพร้อมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายเส้นพิษรักแรงหึงไปอีกหนึ่งชีวิต
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน